เป็นเรื่องความเชื่ออีกเหมือนกัน
เขาว่ากันว่าใครที่ไปที่สุพรรณบุรีนะคะ

ก็ต้องไปแก้บนรูปปั้นขุนช้างวัดไผ่แขก

คุณผู้ชมไปกันเลยที่วัดอุทุมพระราราม
หรือวัดไผ่แขกตำบลดอนโพทอง

ชาวบ้านก็มากราบไหว้แล้วก็แก้บนด้วยพวงมาลัย
ดอกไม้ทูบเทียนแล้วก็ผ้าขาวม้า
กับรูปปั้นขุนช้างมหาเศรษฐีที่ให้โชคให้ลาบเป็นประจำค่ะ
แล้วก็มีผู้ที่โชคดีจริงๆเขามายืนยันว่าได้โชคได้ลาภอย่างแน่นอน
เป็นประจำค่ะ
ตั้งแต่เดือนกุมภามาถึงเดือนนี้ไม่ถูกอยู่สามงวด
คนนี้ไม่ถูกอยู่สองงวด แล้วนั้นถูกหมด
ค่ะ ได้โชคจากตรงไหนครับ
ตรงนี้เนี่ย ขุนช้าง แล้วก็ฝันมั่งอะไรบ้าง
ก็เล่าให้ฟังว่าในกลุ่มในขบวนเจ๊แกเนี่ยนะมีคนตกขบวน
ไม่ได้โชคเนี่ยมีอยู่แค่สองคน
แต่สองคนที่เขาบอกว่าไม่ถูกเนี่ยนะคือแค่สองงวดสามงวดเท่านั้น
นับตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
ส่วนที่เหลือเนี่ยโอ้โหถูกหมดเขาว่าอย่างนั้น
ถูกเพราะอะไรเขาก็ไปส่องนี่แหละค่ะ
ไปชี้เลยละค่ะแล้วก็บอกย้ำบอกว่านี่แหละค่ะที่ทำให้เราได้โชคได้ลาบ
ก็คือการเพ่งอ่างน้ำมนต์ที่มันมีน้ำตาเทียนเนี่ย

ไม่ต้องบอกเลยว่ามันเป็นอะไรเป็นรูปอะไรตัวเลขอะไร

เดี๋ยวมันชัดมากนี่คือเห็นเป็นตัวเลขเหรอ?
เห็นอ่างชัดมาก ตัวเลขไม่เห็นเลย อันนี้ก็แล้ว
แต่วิจารณญาณ ทำเป็นบอก

เทียน ให้ดิฉันบอกไหมว่าชาวบ้านเขาเห็นว่าเป็นเลขอะไร ที่เขาชี้นี่เลขอะไร
ทิ้งท้ายให้กับคุณผู้ชมที่ติดตามเราจนถึงช่วงท้ายรายการ

อันนี้ก็ต้องใช้วิจารณญาณในการคำนวณจริง ครับ

เดี๋ยวไปฟังชาวบ้านเขาเพ่งอ่างน้ำมนต์
ไปดูหน่อยว่าเขาเห็นอะไรกันบ้าง
ไม่ดูดูไม่ดูดูไม่เสียตังค์ดูไม่ดูดูไม่ดู

ดูไม่สตาดูไม่ดูไม่ดู
ไหมดูไหมดูไหม